ไม่รู้ว่าผลไม้กับพี่บอลนครนเบิร์ตเนี่ยอันไหนน่าทานกว่ากัน

โอเคไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะอาย
นี่คือผลไม้สีเหลืองค่ะ นะคะก็แตกต่างกันไปอันแรกนี่อะไรคะพี่บอล ฮะ

สับปะรดไม่ไหวรถติดรถติดมากช่วงนี้ไปเรือดีกว่า
ถ้าเรือปุ๊บไม่ได้เลยนะฮะ ทำไมอะ

ฮะ
ต่อเลยพี่ต่อเลยผมรอต่อพี่อยู่
นี่คือสับปะรดนะฮะ สับปะรดศรีราชาเนื้อเหลืองฉ่ำรสหวาน ค่ะ
ทานแล้วชื่นใจครับ นะฮะ ค่ะนี่ไม่กล้าแตะเลยนะคะ
เพราะว่าเป๊กเองก็เป็นทุกอย่างยกเว้นสับปะรด
โอเคเงียบๆช่างมันผ่านไปที่นครเลยค่ะ
เล่นไป เนี่ยพอฝนตกแล้วก็ง่วงกัน ค่ะ

ต้องผลใหญ่เนื้อเยอะเมล็ดเล็กมากรสหวาน
เนื้อเหลืองเจี๊ยบเลยฉ่ำด้วย

ส่วนของผมนะฮะมะม่วงน้ำดอกไม้ครับผม
นี่บอกได้เลยเป็นมะม่วงสุกขวัญใจคนไทยและต่างชาติ
ถ้าวันเสาร์กินได้ไหมคะกินได้เฉพาะวันศุกร์เหรอ

เออ ไม่ใช่สอสารา

นี่เฉียบเลยแล้วราคาถูกมาก
ลองจับดูได้นะลองจับดู ได้ม่วง สุก อ่าลองจับดู

จากมะม่วง เดี๋ยวนี้ชอบของแปลกก็ไม่บอก
เออ แอร์ไอ้อย่าจับคนอื่นนะ
ทำไม คะ ทำไม อะ พี่หวง

จากเป็นหนี้เป็นสิน
เอาล่ะคุณแอร์และคุณพลอย

ถามเลยค่ะผลไม้สีเหลืองทั้งสามชนิดนี้ค่ะ
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
อ๋อ
แม่ไปรักษาผิวเหลืองๆให้หายไปดีสั้นก่อนนะคะ
แล้วกลับมาใหม่นะคะ
เอาล่ะคุณแอร์และคุณพลอย

ใช่ อันนี้ไม่ได้บอกน้ำหนักเป็นกิโลด้วย อันนี้บอกเป็นผล

เป็นแบรนด์ของศรีราชา

คุณ พลอยคุณแอร์ไม่ต้องเคอะเขินค่ะหรือว่ายังไงดี
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าแหมลังเลจริงๆแล้วรู้สึกสับสนมาก
ไม่มั่นใจว่าอันไหนถูกที่สุดกันแน่
ตัวช่วยของคุณค่ะมีสองตัวช่วยจะใช้เลยก็ได้

หรือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้

เอาละค่ะคุณแอร์และคุณพลอยตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะคะ
ตอบได้สองครั้งอันแรกคุณจะตอบว่าอะไรคะ
อันแรกที่จะตอบเป็นสับปะรด ศรีราชาสับปะรด
ศรีราชาและอีกอันหนึ่ง

เป๊กจะเฉลยที่สับปะรดค่ะ
และนี่คือผลไม้ที่คุณแอร์และคุณพลอยเลือก
ราคาอยู่ที่ สามสิบค่ะ
และเป๊กจะเฉลยแตงโมน้ำผึ้งที่คุณแอร์และคุณพลอยเลือก
แตงโม สติแตกแล้วนะสติแตกแล้ว
และมะม่วงที่คุณแอร์และคุณพลอยไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าสามสิบบาท
และราคามะม่วงเขียวเสวย อยู่ที่
แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า กว่า ต้องแพงกว่า

ผ่านมาได้ค่ะผ่านข้อที่สองมาได้แบบนี้ค่ะ
รับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
คุณแอร์และคุณพลอยถ้าพร้อมแล้วนะคะ

ขอคำถามข้อต่อไปมาเลยค่ะ
หลังจากผ่านคำถามที่ถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างมาแล้ว
มาถึงคำถามนี้ค่ะน่าจะเหมาะสำหรับสาว
เพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบรับประทาน
วันนี้เป๊กเลยมีช็อกโกแลตสามแบบนะคะ
จากทิวลี่มาให้สาวๆได้หวาน
แล้วก็เพลาๆความตื่นเต้นลงไปได้บ้างนะคะ
อันแรกนี่ค่ะทิวลี่เวเฟอร์ช็อกโกแลต ยี่สิบห้า กรัม
แพ็ค ยี่สิบสี่ ค่ะ อันที่ สอง นี้ค่ะเป็นทิวลี่ทวินเวเฟอร์วานิลา
กรัม และอันสุดท้ายนี้ค่ะเป็นทิวลี่บอลค่ะ
ขนาด สิบแปด กรัม แพ็ค สิบสอง ชิ้นค่ะ
เอาละค่ะคุณค่ะนี่คือคำถามข้อที่สามของคุณทั้งสองคนค่ะ
คุณแอร์คุณพลอยคำถามข้อนี้มีมูลค่า แปดพัน บาท
ถามเลยค่ะ เวเฟอร์ทั้งสามแบบสามชนิดนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาล่ะสายขนมมีใครเป็นสายขนมไหมระหว่างคุณแอร์และคุณพลอย
พลอยค่ะแอร์ไม่ชอบกินขนมหวานเลย

แต่ว่ามันยากมากเลยค่ะ ถ้าถ้า
ถ้าถามอะตัวเนี้ยมันน่าจะแพงต่อถุงในการขายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

เป็นอย่างเงี้ยเหรอ คะ อื่ ม ใช ดีจ้ะ

นั่นคือทิวลี่บอลสิบสองชิ้นราคาอยู่ที่

เป๊กจะเฉลยทิวลี่เคลือบช็อกโกแลต
อันที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

ทิวลี่ทวิน วานิลา ยี่สิบสี่ ชิ้น ห้าสิบ กว่านี่อะไรนะ
ราคาต้องถูกกว่าสี่สิบสองบาท
และทิวลิทวินวานิลาราคาอยู่ที่

ทิวลี่ทวินวานิลาราคาถูกที่สุด

สะสมไปแล้ว แปดพัน บาท

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

ดูอาการไว้คนที่เล่นเยอะเกินขนาด

ยืมจอบขุดดินป่าช้าได้ไหม ไปว่าเขาอะฮะ
นี่ถ้าไม่มีฉันอยู่สักคนนี่ขี้เหร่หมดเลยเนี่ย

นกเนี่ย สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ นมใหญ่
อ หวัดดีไอ้น้อง

ดีฮะ สบาย ดี สบายดีไหม ลักษณะสินค้า
เข้ามาแล้วลามปามนาคอมขนาดนี้
เฮ้ยตบไหล่แบบนี้มึงตบหัวเลยดีกว่า

ตบเขาได้แต่กับพี่เองอย่าทะลึ่งกับพี่

อย่านะเว้ย โอ้ย